ตามความคืบหน้ากันต่อหน่อยนะคะจากที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่า
มีเหตุยิงกันสนั่นกลางเมืองพัทธลุงช่วงประมาณตีสองกว่า
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามศพเบื้องต้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง
ให้คุณผู้ชมดูนะคะดูไปพร้อมพร้อมกันเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองค่ะ
ผู้ตายคือนายรัตนพงศ์จันปนอายุสามสิบแปดปี
ขับรถคันนี้มาจอดหน้าธนาคารทกศท่ามีหรำนะคะ
จากนั้นก็มีกระบะขับตามมาจอดข้างหลังอีกคันหนึ่งนายรัตนพงศ์เนี่ย
เขาลงมาจากรถเพื่อยืนรอส่วนกระบะคันที่ขับตามมาเนี่ยนะคะ
ก็ลงจากรถเดินมาหาแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมกระหน่ำยิงเลยจนเขาล้มลงไปกับพื้นแล้วก็มีคนตามมายิงซ้ำอีกนะคะจนเขาเสียชีวิตบนถนนจากนั้นคนก่อเหตุวิ่งมายิงเพื่อนที่อยู่ในรถของนายรัตนพงศ์อีกสาม
คนหนึ่งคนเปิดประตูรถหนีไปได้หวุดหวิดแต่อีกสองคน
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะหลังแล้วผู้ก่อเหตุก็ขับรถของ
คนตายเนี่ยหนีไปเบื้องต้นตรวจสอบร่างของนายรัตนพง
เนี่ยนะคะถูกยิงด้วยปืนเก้ามมสิบนัดเข้าขาข้าง
ขวาสามนัดเข้าหน้าสองนัดแขนด้านซ้ายหนึ่งนัดแขนขวา
อีกสองนัดและไหล่ขวามีรอยยิงซ้ำอีกสองนัดค่ะใน
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมห้าสิบ
กว่าปลอกนะคะ ส่วนรถของนายรัตนพงศ์ที่ถูกคนร้ายขับหนี
ไปพร้อมกับศพเพื่อนอีกสองศพเนี่ยอยู่ห่างไปประมาณเก้ากิโลเมตรครึ่ง
ก็เจอศพที่อยู่เบาะหลังคือนายอัฐกรนุ่นปานวัยยี่สิบสี่ปี
กับนายพาสกรดำสนิทวัยยี่สิบเอ็ดปีนะคะสภาพศพถูกยิงพลุนเหมือนกัน
ล่าสุดพลตำรวจตรีกฤษฎาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงบอกว่า
จากการขยายผลของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นภาพคนก่อเหตุชัดเจน
ตอนนี้เหลือเพียงแค่เรียกสอบประจักษ์พยานที่นั่งอยู่ในร้านข้าวต้มโต้รุ่งใกล้จุดเกิดเหตุ
คิดว่าอีกสองวันนี้หมายจับออกแน่นอนนะคะ ส่วนปมสาเหตุตอนนี้เบื้องต้นมุ่งไปที่ความขัดแย้งส่วนตัวค่ะ